ภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาหนึ่งที่คนใส่ใจ
แล้วก็ตอนนี้นะครับในประเทศไทยก็ภาษาอังกฤษก็ถือได้ว่า
คนต้องหันมาพูดถ้าต้องเรียนรู้ด้วยนะครับ

บอกว่ากำลังเผยแพร่ในโลกโซเชียล
เป็นเรื่องของคลิปภาษาอังกฤษนี่แหละครับ
คุณตาท่านหนึ่งนะครับ ไปรับมีดเฉยนะครับ
แต่พูดภาษาอังกฤษได้ปลอมากเลยทีเดียวนะฮะ
ไปดูคลิปนี้กันครับรับรองว่าอลังการงานสร้างแน่ครับ
นี่ครับ ฟังคลิปดูก่อนนะฮะ G L E Apple หนึ่ง A X E ขวาน A N T ant มด A S สองตัว S แปลว่าลาตูดก้นเราเนี่ยนะเอา เท่านี้แล้วก็ท่องให้ได้นะ

ทางเรือเรือมันทำผมทะเลป่วยอย่าไปแปลอย่างนี้นะ
มีเหรอภาษาไทยทะเลป่วยมีเหรอ
ไอ้นี่มันเมาขึ้นนั้นอ้วกแตกอ้วกแตก

โอ้โห นี่เป็น ครูสอนภาษาอังกฤษหรือเปล่าครับคุณ ลุง? โอ้โฮใช่

นี่คือลีลาการสอนและเทคนิคการจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษของคุณลุงท่านนี้นะครับ
ที่ผู้โพสต์เรียกว่าคุณตารับมีดนะครับ

ที่ร้านเช่าพระแห่งหนึ่งย่านหนองจอก
เจอกับคุณตาท่านนี้เดินตะเวนรับจ้างรับมีดอยู่
แถวนั้นพอดีครับทีแรกก็นึกว่าเป็นคนแก่ทั่วไป
แต่ผิดคาดครับเพราะคุณตามีทักษะภาษาอังกฤษที่ดีมากคนหนึ่ง
พอพูดคุยกันสักพักจึงทราบว่าคุณตาคนนี้อายุ แปดสิบแปด ปี
อาชีพหลักก็คือรับจ้างรับมีด ส่วนอาชีพรองนะครับ ค่ะ
รับจ้างสอนภาษาอังกฤษคิดชั่วโมงละ หนึ่งร้อย บาท
แต่ไม่ได้สอบถามว่าสอนที่ไหนบ้างนะครับ
ดูแล้วนะครับเหมือนกับเดินสายสอนทุกที่เลยนะครับ
เพราะว่าถ้าใครว่าก็สอนก็เลยแบบนี้
ดูขนาดแค่คลิปนะครับดูแกไม่สะทกสถานเลยนะ

เพลินเลยนะ เสียดายนะ ถ้าเกิดว่ารู้ว่าสอนที่ไหนบ้าง
นี่แบบอยากให้คุณตามาสอนบ้างจังเลย

เป็นเทคนิคการจำศัพท์ของคุณตาด้วยนะครับ